มาเรื่องที่แบบว่าสดใสหัวใจกันบ้างดีกว่า

ณเดชน์กำลังจะสร้างบ้านหลังใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม

คราวนี้แหละค่ะก็อดแซวต่อไม่ได้เลยว่านี่แหละนะ
เป็นการวางรากฐานอนาคตชีวิตคู่สร้างเรือนหอรอแล้ว
ซึ่งพอเจาะไมค์ถามฝ่ายชายนะคะเขาก็ตอบแบบเขินว่า
พี่ผมไม่รีบครับส่วนน้องยายาก็ตอบแบบน่ารักตามสไตล์
ถ่อมตัวแบบเบาคงไม่ใช่เร็วนี้หรอกค่ะ

บ้านให้แม่กับครอบครัวที่ที่ขอนแก่นด้วย
หมายถึงสร้างสร้างที่กรุงเทพเลยนะโซนของเราเราก็ทำแบบที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนของแม่เราก็ทำแบบที่เขาชอบของป๊าก็แบบที่ดูแลง่ายสะดวกสบายหน่อย
คือถ้ามีเรือนหอก็ไม่ใช่ต้องเป็นสร้างใหม่อีกหลังนึง
ต้องต้องดูกันอีกที ชอบแบบไหนสุดท้ายแล้วก็ต้องให้ให้เขาแบบว่า
ที่เขาแบบอยู่แล้วเขาสบายตัวสบายใจ
เอาพื้นที่ที่ปลูกต้นไม้ได้เยอะๆค่ะ ต้องเตรียมที่ดินใหญ่ ๆ แล้วนะ โอ้ยไม่ต้องใหญ่มากก็ได้ ต้นไม้แค่นี้เอง เราก็ไม่ได้กดดันกันนะคะ เมื่อไหร่ก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นไม่ได้ไม่ได้แบบแบบเฮ้ยเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นไม่กดดัน ตอนนี้กดดันแล้ว ไม่เขาเขาไม่เขาไม่ไม่ไม่เคยแบบอะไรอย่างนี้เลย ทุกอย่างมันต้อง
อืมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
ก็ทำงานเก็บเงินไปก่อนคู่นี้เขาก็รักกันดีดูแล้วแบบละมุนเนาะ
น่ารักเวลาเขาอยู่ด้วยกันน่ารักเนาะแต่อย่าลืมนะ
มีพื้นที่เยอะให้ยายาปลูกต้นไม้นะ เออเขา request แล้วนะ